กันที่ข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าเรารุ้นมากนะคะ
เพราะว่าเรารายงานข่าวเขามาตลอดเลยค่ะ
บอสบอยศิลชัยกับซ่อแอ
นอรดี อย่างที่บอกไปคู่นี้เขาปังมากนะคะ จับคู่กันทีไรโอ้โห
พวงมาลัยท่วมเงินโอ้โหล้นไปเลยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกนะคะว่าตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันนั้นบอกเลย
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะไปงานที่ไหนพ่อยกแม่ยกคน
ทัพมาให้กำลังใจกันล้นค่ะหน้าเวทีว่าแน่นแล้วนะคะค่ะ
หลังเวทีดิฉันและอีชายจ๋าคุณผู้ชมพวงมาลัยมันคล้องเต็มไปหมดเลย
นะคะเรียกว่าโอ้โหดูจากภาพเอาเองคุณผู้ชมนะคะ
ทั้งหอมทั้งจิ้นเอฟซีแบบโอ้โหฟินไม่หยุดเลยล่ะค่ะ
ขึ้นเวทีน่ะหอมตลอดดิฉันก็อยากเป็นซ่อแอนบ้านนะคะ
แต่ว่าพี่บอยเขาไม่หอมอะนี่ค่ะล่าสุดนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้เจอทั้งคู่ค่ะก็ถามกันตรงเลยค่ะ
ถามกันตรงกับบันเทิงไทยรัฐว่าบอสบอยกับซ่อแอนจะแต่งงานกันจริงหรือเปล่า
นี่ทั้งคู่ก็บอกเลยนะคะว่าจริงก็วางแผนเหมือนกันนี่
หลักก็เป็นบอสบอยเนี่ยแหละค่ะเป็นคนวางแผนให้กับแฟนสาวที่รัก
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ
ช่วยกันไปก่อนส่วนข่าวดีนั้นเร็วนี้อาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่นะคะ
เอาไปฟังกันหน่อยจ้า
จริงแล้วผมก็อยากเร็วนะแอนคือเขาตอนตอนนั้นที่เราคุยกันเนี่ย
ก็คือเขาอยากทำให้เห็น
คุยไว้ไว้ยาวมากมันมันมากกว่าการที่จะบอกว่าเราจะแต่งงานกันวันไหนเนาะ
เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องที่ว่าเราจะทำอะไรรองรับเราในในอนาคตในขณะนี้
ที่เราเก็บเงินได้ผมก็พยายามที่จะวางแผนให้แอนว่า
ถึงวันข้างหน้าเราก็ถ้าดีแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีของเรา
แต่ถ้าวันหนึ่งงานมันลดลงเราก็ยังจะมีอาชีพอย่างอื่นที่ที่จะเลี้ยงตัวเราได้
จริงแล้วมันก็เป็นไปตามสเต็ปของชีวิตปกติของเราเลย
แต่เราก็เราก็พยายามมองอนาคตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงอันไหนช่วยกันได้เราก็ช่วยเหลือกันแต่ที่สำคัญก็ พี่บอยก็จะเป็นคนวางแผนให้นิดนึงว่าแบบแอนต้องไปอย่างนี้นะไปอย่างนี้ พี่บอยบอสบอยเขาดีจังเลยอะ วาง เนาะ
ผนให้หมดเลยนะคะ เออไม่เหมือนเรา เขาก็ปรึกษาซึ่งกันและกันเนาะ